แปดโมง กี่โมง นอนสามทุ่มสี่ทุ่มเพราะบางวันก็งานเยอะ
บางทีก็เที่ยงคืนเลยการบ้านเยอะมาก รวมถึง
วันที่ไปโรงเรียนด้วยถูกไหมคะ คุณพ่อเคย ใช่ค่ะ
นอนอยู่ด้วยกันอย่างที่เขาบอกเวลาเขาไปขอกำลังใจแล้ว
เห็นเขาหลับไปแล้วคุณพ่อนั่งดูเขาหรือว่าลืมตาดูเขาบ้างไหมคะ ดู
ครับ บางทีก็ ร้องไห้ น้ำตาไหลนะครับสงสารลูก ร้องได้ให้ล้าน

แข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อ
พิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูง
สุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
สามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้าย
ได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้
หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและ
ข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับที่

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปคุณผู้ชมมีนัดกับราย
การรายการหนึ่งนะครับที่อยู่มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต และตอนนี้นะครับยังคงอยู่
ในช่วงพิเศษร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้
รุ่นจิ๋ว ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ตัวเงินไม่จิ๋ว
ล้านบาท
น้องบางคนไม่ได้ร้องเพลงเก่งเลยค่ะ
บางคนมาเนี่ยไม่เคยร้องเพลงด้วยซ้ำแต่ชีวิตมันต้องสู้
แล้วหนทางตรงนี้บนเวทีของเราก็คือเปิดโอกาสจริง
ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะร่วมบริจาค
สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
เหมือนน้องคนที่กำลังจะมาต่อไปนี้
คนนี้เป็นอีกคนนึงเลยค่ะที่ทางรายการเราเป็นห่วงมาก
เนื่องด้วยน้องไม่มีทักษะในด้านการร้องเพลงเลย
เรื่องสำคัญทีเดียวนะครับมีแต่หัวใจนักสู้มานะครับ
เรื่องการร้องเพลงนี่น่าเป็นห่วงทีเดียว
แต่ว่าตอนนี้เราไปพบกับภาพชีวิตของน้องเขาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยา นามสกุลนวลจันทร์
อายุ สิบสี่ ปี ชื่อเล่นชื่อแก้วตาค่ะ
กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสอง โรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เมื่อก่อนชีวิตครอบครัวของหนูก็ถือว่าพออยู่พอกินค่ะ
เมื่อก่อนบ้านหนูอยู่ด้วยกันสามคนมีพ่อมีแม่แล้วก็หนู
พ่อกับแม่ทำงานก่อสร้างด้วยกัน รื้อโกดัง รื้อโรงงานเก่า
ติดกระเบื้องติดกระจกอะไรทั่วไปเลยค่ะ
ตอนที่หนูอายุสามขวบในวันหนึ่งที่พ่อไปทำงานปกติ
อยู่ๆนั่งร้านที่พ่อนั่งอยู่มันก็พังลงมา ความสูงประมาณหกเมตร
พอล้มลงมาแล้วก็หลังกระแทกพื้นทำให้กระดูกต้นคอแตก
ไปกดทับเส้นประสาทเลยไม่มีความรู้สึกตั้งแต่ราวนมลงมาถึงช่วงล่างเลยครับ
มือจะขยับได้แค่นี้ครับขาไม่มีความรู้สึกเลยครับ
พ่อรักษาประมาณหนึ่งปีแล้วก็ย้ายมาโรงพยาบาลที่อุบลก็รักษาต่ออีก
ทุกวันนี้พ่อก็ขยับตัวตั้งแต่ใต้หน้าอกลงไปไม่ได้
เวลาอากาศร้อนนะคะ ก็จะปวดแสบปวดร้อนเหมือนมีคนเอาพริกมาถูตามตัวอะไรแบบนี้
ต้องใช้ผ้าเช็ดมันจะได้บรรเทาขึ้น พอหนาวก็จะรู้สึกเย็นตามตัว
เหมือนมีคนเอาน้ำแข็งมาทาบตัวเราไว้ตลอดเวลา
มันก็จะปวดตามกระดูกอะไรทั่วไปเลยค่ะ
สงสารที่พ่อต้องมาทำงานไม่ได้
แล้วก็มาทนทรมานอยู่อย่างนี้

ทีนี้เวลาทำงานหนักมา
ก็ทำให้คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว

พอผมป่วยได้แปดปีเมียผมก็มาเสียชีวิตด้วยโรค

แต่ก็พอเห็นหน้าลูกแล้วก็ทำให้มีกำลังใจฮึดสู้ต่อไปนะครับ
พอแม่เสียก็ไม่มีคนทำงานหาเงิน
ทำให้หนูตัดสินใจไปรับจ้างทำงานก่อสร้างที่ตัวอำเภอ
ก็มียกปูน ยกหิน ยกทราย
ทำงานก่อสร้างตั้งแต่อายุสิบขวบ
ก่อนแม่เสียก็มีไปช่วยแม่บ้าง
งานก็ค่อนข้างหนักสำหรับเด็กอายุเท่าหนู
คนอื่นอาจจะไม่ได้ทำงานหนักเท่านี้
แต่ว่าสำหรับหนูมันเป็นงานประจำไปแล้ว
ถ้าหนูไม่ไปทำมันจะไม่มีเงินมาไปโรงเรียน
ไม่มีเงินมาซื้อกับข้าวให้พ่อ
บางทีก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ
แต่ว่าก็มีกำลังใจเพราะว่าตอนพักเที่ยงพ่อก็จะโทรมาถามว่า
ก็จะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ส่วนพ่ออยู่บ้านก็รับจ้างเติมเงิน
จ่ายบิลค่าไฟทั่วไปค่ะ

แต่ก็สงสารเขาที่เขาต้องมารับผิดชอบงานทุกอย่าง

แต่ลูกเรานี่ไม่เคยได้ไปกับเขาครับ
เวลาลูกเหนื่อยลูกท้อลูกก็จะมากอดพ่อ

ถ้าได้เงินมาหนูก็จะเอามาเป็นทุนให้พ่อทำงานต่อไป
แล้วก็อยากซื้อรถเข็นใหม่ให้พ่อ
ให้พ่อสะดวกสบายมากกว่านี้

อยากให้พ่อเป็นกำลังใจให้หนู
อยากให้พ่อช่วยอยู่ข้างหนู
ในวันที่หนูโดดเดี่ยวด้วยนะ

นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วแห่งแดนอีสาน

เพื่อพ่อผู้พิการที่รักยิ่ง

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็

คุณพ่อสว่างนะครับอยู่ทางด้านล่างนู้น

วันนี้ก็ยังเป็นรถเข็นที่ยืมเพื่อนมาไหมคะ
ใช่ค่ะ คันเดิมเลย ค่ะ คันเดิมหรือคันใหม่ คัน เดิมเจ้าของใจดีจัง
หนูต้องดูแลพ่ออะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนเลยลูก
ตั้งแต่หนูตื่นนอนหนูก็จะรีบไปทำอาหารเช้าไว้ให้พ่อ
ก็เอาอาหารไปให้พ่อ แล้วหนูก็จะไปอาบน้ำไปโรงเรียน
กลับมาก็จะมาทำงานบ้านทุกๆอย่างเลยค่ะ
แล้วก็พาพ่อไปอาบน้ำล้างแผลให้พ่อแล้วก็ทำอาหารกินอาหารเย็นด้วยกัน
นี่คือกิจวัตรประจำวัน ก็เรียกว่า สามงานเลยนะ งานแรกคืองานของเด็ก ค่ะ
เรียนหนังสือ งานที่สองต้องหาเลี้ยงครอบครัวงานที่สามต้องดูแลคุณพ่อสามงาน
แต่ประโยคท้ายชอบมากคือทำอาหารแล้วกลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน
เห็นรอยยิ้มเลยเป็นเวลาแห่งความสุขไหมเวลากินข้าวเย็น
เป็นค่ะ ทุกวันเราก็จะถามกันว่าวันนี้เป็นอยู่กันยังไง
อยู่โรงเรียนมีงานเยอะไหมทำงานอะไรบ้าง มีการบ้านเยอะหรือเปล่า
ก็จะชอบเวลากินข้าวที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นความสุขของหนูกับพ่อ
ที่จะได้นั่งคุยกันอย่างมีความสุข
สัมผัสได้ถึงความสุขณช่วงเวลานั้น แล้วหนูเองก็ชอบเวลานี้ด้วย

คุณพ่อล่ะคะ เป็นเวลาที่ดีไหมคะเวลาที่ทานข้าวด้วยกันตอนเย็น
เป็นเวลาที่ดีครับมีเวลาได้คุยกันครับ
นี่คือวันธรรมดาแล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะทำอาหารเช้าให้พ่อแล้วก็รีบไปทำงาน
พอทำงานกลับบ้านมาก็จะทำงานบ้าน ดูแลพ่อทำแผลให้พ่อ
พาพ่อไปอาบน้ำกินข้าวด้วยกัน แล้วก็บางวันหนูก็ไปนอนกับพ่อด้วย
วันหยุดโรงเรียนที่เราต้องไปทำงานเราต้องออกจากบ้าน
ทำกิจวัตรเสร็จแล้วหุงข้าวทำกับข้าวหาข้าวให้พ่อเสร็จ

ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ จะไปถึงที่นั่นประมาณแปดโมงเช้า

อย่างนี้หนูต้องตื่นกี่โมงในวันเสาร์อาทิตย์
ปกติหนูก็ตื่นประมาณตีสี่ครึ่งตีห้า

นอนสามทุ่มสี่ทุ่มเพราะบางวันก็งานเยอะบางทีก็เที่ยงคืนเลย

ไหนจะต้องมีงานของเด็กส่วนตัวอีกคือเรียนหนังสือ

ตามไม่มีวันหยุดกับเขาเลยสิอย่างนี้
ก็ไม่มีวันหยุดแล้วก็ไม่อยากหยุดด้วย อยากทำมันต่อไปเรื่อยๆทำให้ดีที่สุดแหละค่ะ
ถ้าวันไหนหยุดก็คือขาดรายได้

เพราะว่ารายได้ของเรามาเฉพาะเสาร์อาทิตย์

ธรรมดาเราต้องไปเรียนหนังสือวันธรรมดานี่มีแอบไปทำอะไรที่มันเป็นรายได้บ้างไหมลูก
บางวันก็ไปซื้อข้าวให้ครู บางวันก็ส่งเอกสารอะไรให้ครู ครูก็จะให้เงินมากินข้าวเที่ยงด้วยค่ะ
แก้วตา มันหนักนะสิ่งที่ทำอยู่อะ หนักมากเลยหนูเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็มีกำลังใจไปเรื่อยๆ พ่อก็จะชอบให้กำลังใจหนูบ่อยๆ หนูก็จะไปขอกำลังใจจากพ่อ นอนกอดกัน

ด้วยกันอยู่ด้วยกันมีความสุขมากๆค่ะ
เวลาเขาเล่าคุณพ่อจะเห็นความสุขที่ลูกมี ฝั่งของคุณพ่อแน่นอนล่ะมันต้องมีความสุขอยู่ในนั้นล่ะแต่มันไม่เป็นทั้งหมดหรอกเวลาเห็นลูกทำงานหนัก

คุณพ่อรู้สึกอะไรบ้างในยามที่เห็นลูก งกงกงกงกทั้งวันเลยคุณพ่อ
ก็สงสารลูกนะครับ ที่ต้องมา รับหน้าที่รับภาระไอ้ หนักอย่างนี้นะครับ
คุณพ่อเคย นอนนอนอยู่ด้วยกันอย่างที่เขาบอกเวลาเขาไปขอกำลังใจแล้ว เห็นเขาหลับไปแล้วคุณพ่อนั่งดูเขาหรือว่าลืมตาดูเขาบ้างไหมคะ

บางทีก็ ร้องไห้ น้ำตาไหลนะครับสงสารลูก
เวลาเขาเหนื่อยเขาจะขอกำลังใจจากคุณพ่อ

ก็ให้กำลังใจบอกว่าสู้นะลูก

แล้วก็กอดแล้วก็ให้กำลังใจกัน
อายุสิบสี่แล้วหนูต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องเรียน เรื่องทำงานบ้าน
ข้าวเรื่องปากท้อง

ก็เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นคนที่

บนเวทีของเราตอนนี้คนทั้งประเทศ

แก้วตาคือเด็กอายุสิบสี่ที่เก่งที่สุด

ก็อยู่ในระดับปานกลาง

อะไรแบบนี้ค่ะ หนูจะชอบมากๆเพราะว่าคิดว่ามันสวยมาก แล้วโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร?
ตอนเรียนก็อยากจะเป็นนักบินอวกาศ นักดาราศาสตร์
อยากให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เขาสิ้นหวัง
อยากรับฟังคนที่เขาไม่มีใครรับฟังเขา

ทั้งที่ เห็นกันอยู่ว่าเราเองก็ใส่ตัวแทบขาด
กำลังใจก็มาจากเพื่อนรอบข้างเขาบอกว่า
หนูเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษากับเพื่อน
เป็นคนที่ชอบแนะนำคนนั้นว่าคนนี้ว่า
เวลาเขามีปัญหาชีวิตยังไงเราจะแนะนำเขาไปยังไงเขาบอก
ทุกครั้งที่หนูแนะนำเพื่อนไปเพื่อนเขาบอกว่า

บางคนทะเลาะกับเพื่อนอยู่แล้วมาถามหนูว่าทำยังไง
หนูก็ให้คำแนะนำเขาไปจนเขาบอกว่า
ตอนนี้เราสนิทกับเพื่อนเหมือนเดิมแล้วนะขอบคุณนะสำหรับคำแนะนำ
ทำไมหนูไปเอาอะไรในใจของหนูมันถึงสปาร์คออกมาเป็นแสงสว่างได้ลูก
มันคือสิ่งที่พ่อคอยบอกหนูมาตลอดว่า
ถ้าเราเห็นคนที่อ่อนแอกว่าเราเราก็ควรจะไปให้กำลังใจเขา
ควรที่จะให้คำปรึกษากับเขาดูแลเขาเพราะว่า
เราก็เคยอยู่จุดนั้นและตอนนี้เราก็ยังอยู่จุดนั้น
ปัจจุบันก็ยังมีคนให้กำลังใจหนูอยู่ตลอด
ทำให้หนูมีพลังมีคำปรึกษาไปให้เพื่อนตลอดค่ะ
พี่ว่านะ แก้วตาเจ๋งมาก
แก้วตาเยียวยาตัวเองได้สำเร็จ แก้วตาเยียวยาคุณพ่อได้สำเร็จ
แล้วยังเผื่อแผ่ไปเยียวยาคนอื่นด้วย

วันนี้เดี๋ยวพี่เป๊กจะให้แก้วตาเริ่มการแข่งขันเกม
ซึ่งทราบดีอยู่แล้วว่าไม่ถนัดในการร้องเพลง
ก่อนจะเริ่มเกมแก้วตามีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อ
ให้กำลังใจหนูหน่อยนะหนูจะสู้เพื่อพ่อเพื่ออนาคตของหนู
หนูจะสู้เพื่ออนาคตของพวกเรานะคะ
สู้ๆเด้อลูก เป็นกำลัง ใจให้สู้จ้า

ไป ไปสู้ๆ
ก็น้องแก้วตานะครับ

ก็เป็นครอบครัวที่มีกันอยู่เท่านี้
ในตอนนี้คือคุณพ่อแล้วก็ลูกสาว
วันนี้น้องแก้วตามารายการของเรา
ก็มาตามกฎิกาต้องมาถามกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องแก้วตามารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หมื่นบาทครับ
เอาละครับหกหมื่นบาท

ใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย
ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ

เพลงที่มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เลขที่นี่เรียก
ดินเปลงที่มูลผ่าน
อินโทรเริ่มขึ้นมาก็ แอบสังเกตมี

ยิ้มเนี่ยคือแบบยิ้มอะไรฮะ

อืมวันนี้ต้องมาร้องให้กับพวกเราฟัง

อีกหลายล้านคนทีเดียว

หนูคิดว่าหนูจะร้องถูกทุกคำได้ไหม หนูมั่นใจค่ะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้พ่อก็ยังให้หนูฟังอยู่เลย เพราะว่าพ่อบอกว่าก่อนจะไปร้องจริงๆลองร้องเพลงนี้ให้พ่อฟัง หน่อยสิใช่ค่ะ ทวนกัน หน่อยทวนกันหน่อย ถ้าแก้วตามั่นใจหนูร้อง แต่ถ้าหนูรู้สึกว่ากังวลเหลือเกินปกติเคยร้องแต่วันนี้ฉันตื่นเต้นฉันกังวลเพราะมันมีตัวเงินมาเป็นตัวชี้วัด ตัวช่วยมีเพื่อไว้ช่วยอย่า ค่ะ
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน ในเพลงที่หนึ่งนี้
แก้วตาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ คิดก่อนค่ะ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ค่ะ
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องสู้ให้เต็มที่ค่ะเราสู้มาตลอดนี่เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะสู้ค่ะ
แก้วตา มากอดกันทีหนึ่ง เอาแบบแน่นๆมา สู้นะ
เราคือคั่วบวกและคั่วบวกเพราะฉะนั้นเราพร้อมบวกกับทุกเพลงขอให้เป็นบวกค่ะมา นะครับ
มาดูกันนะครับว่านักสู้รุ่นจิ๋วจากแดนอีสานน้องแก้วตาคนนี้จะผ่านได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ สู้
ไม่มีเธอจะให้บอกรั

ไม่มีใจจะให้ถ้าไม่ใช่เธอ
รักมีให้เธอให้แต่

ใจเธอไปบอกรักกับใคร

ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือครึ่งเสี้ยว
เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว
แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว

คือความหมายของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว
ร้องได้ให้

ลูกทุ่งสู้ชีวิต